อบต.
กลับเข้ามาอยู่ในรายการอบตมหาสนุกนะครับและช่วงนี้คืออบตขอปรุง อบตขอปรุง อบตขอปรุงคือการให้ชาวบ้านทั้งสองทีมแข่งขันกันทำอาหารท้องถิ่นบนโจทย์ของคำว่าที่สุดเพื่อชิงเงินสนับส
นุนชุมชน หนึ่งหมื่น บาทครับ ซึ่งเมนูที่ชาวบ้านต้องแข่งขันกันทำในวันนี้ก็คือปลากริมเผือก ขนมมอญโบราณที่ทุกบ้าน
แต่ก่อนจะไปลงมือทำปลากริมเผือกนั้นเนี่ย
เราไปทำความรู้จักกับท่านคณะกรรมการกันก่อนดีกว่าครับ
มาแนะนำท่านคณะกรรมการกันก่อนนะครับผม
ท่านแรกครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดม่วงครับ
ดรเตรียมชัยอุทัยวัฒน์ครับ สวัสดีครับ
ปลากิมเนี่ยคือทำไมที่นี่เขาถึงดังปลากิมครับ
ครั้งหนึ่งที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเปิดพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง

ทางชุมชนบ้านม่วงได้ปรุงปลากิมเผือกนี้ถวายท่าน
แล้วก็รสชาติ ไม่ต้องพูดถึง แล้วท่านตรัสว่าไงฮะอ๋อ
คือท่านนิยมชมชอบรสชาติที่นี่คือถูกปาก
ท่านก็รับสั่งชื่นชมว่าอร่อยดี
ตอนที่เสด็จมาเปิด พิพิธภัณฑ์ บ้านม่วงของเราเนี่ยนะ เปิด ครับ ใช่ครับ

มาถึงอีกหนึ่งท่านครับ ท่านนายกบัญญวัฒน์บุญเจริญ

รสชาติของปลากริมพื้นถิ่นนี่
รู้เลยว่าเจ้าไหนอร่อยไม่อร่อยใช่ไหมครับ

คุณสมจิตจงจอหอครับ
ไม่ต้องกราบเบญจางเขาไม่ใช่พระครับผม
อ๋อไหว้ครูอ๋อ หมัดมวย คุณสมจิตเคยกินปลากริมไหมครับปลากริม มวยนักมวย

มีใครทำจริง ขั้นตอนเยอะฮะแต่บ้านผมก็มีอยู่คนหนึ่งป้าแกป้าก็หาบ ๆครับ
เนี่ยหาบ ขาย วันหนึ่งแกขายหาบได้หาบไปขายได้สองพันกว่า เออ ขายทั้งหาบขายทั้งหม้อไปหมดอะ เออ เออเออเออ ฮะ สองพันกว่าบาท คือยกไปทั้งหม้อทั้งหาบเออคือไม่ขายแล้ว ยกไป หมดเลย
ครับผม ครับผมจะบ้าเหรอทำไมถึงต้องเรียกว่าปลากิมทราบไหมครับ เออที่ผมกินบ่อยๆผมก็ยังงงๆอยู่
แต่ที่ความรู้ผมอันน้อยนิดเนี่ยนะเชื่อว่าปา

ลักษณะมันน่าจะผสมจากเนื้อปลาหรือเปล่า

น้องพลอยรออยู่ด้านนู้นแล้วครับผม
ผู้รู้ของเรา น้องพลอย
โอ้โห เป็น เขาเรียกธิดาปลากริม ถามหน่อยทำไมเขาเรียก ปลากริมดี ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะพี่ลิงดูลักษณะของตัวแป้งเนี่ยเหมือนกับปลากริมค่ะ ซึ่งปลากริมเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดนะคะ
มีลักษณะคล้ายๆกับจำพวกปลากัดอะไรพวกเนี้ยส่วนไข่เต่าเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนอะเขานิยมกินเป็นไข่เต่าจริงๆ
เหมือนบัวลอยไข่หวานอย่างนี้ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ามันก็เริ่มที่จะสูญพันธุ์เขาก็เลยอนุรักษ์ไว้
หลังมาก็เลยประยุกต์ใช้เป็นแป้งแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมลักษณะก็จะเป็นเหมือนไข่เต่า
แม่รู้จักหน้าค่าตาของขนมปลากริมเผือกไปแล้วเนี่ยตอนนี้เราไปดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบของเขานะคะก็จะมีแป้งเท้าเยม่อม อ่าแป้งเท้าเยม่อม
ส่วนอันนี้ก็แป้งมันสำปะหลัง กะทินะคะ น้ำตาลทราย และเผือกนึ่ง เย้ ครับ อ่า เผือกนึ่งเรียบร้อย

โถ อย่าเสียใจไปเลยนะจ๊ะ

ยังอุตส่าห์มีภารกิจมาฝากน้องพลอยอีกจนได้

เราไปทำความรู้จักกับชาวบ้านทั้งสองทีม
ที่จะมาแข่งขันกันทำปลากริมเผือกกันก่อนดีกว่าครับ

แม่ทำขนมมานานยังปลากิม

อ๋อ เป็นเทรนด์น่ะช่วงนี้ เวลา
เวลาแทะข้าวโพดโอเคนะ

อยากให้เผาเหลือเกิน หุ่นอย่างเงี้ยชอบเหลือเกิน
หน้าหนาวนี่กอดทีนี่อุ่นตึ๊บเลย
หน้าร้อนนั่งมาพัดลมผมหมดอะสิ
เรารีบไปดูกันดีกว่าครับว่า
ใครกันนะจะเป็นตัวแทนของทีมไปหาเผือกให้ได้ห้าหัว

อุปกรณ์ให้ด้วยพี่ลิงนี่รู้สึกว่าจะเตรียมพร้อมนะ
แล้วไปนะครับแม่ อ่าพี่ลิงครับพี่ลิงครับ

ภารกิจตามหาเผือกเพื่อนำกลับมาแข่งขันกันทำ
ปลากริมเผือกเลือกเส้นยาวได้เริ่มต้นความสนุกแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมและน้องพลอยครับก็มุ่งมั่นกันที่จะไปขุดเผือก
ที่แปลงผักในตำบลบ้านม่วงแปลงนี้นั่นเองล่ะครับ และตอนนี้ทั้งสองทีมก็เดินทางมาถึงจุดหมายกันด้วยรถปิกอัพอีซูซุ
พาหนะสุดแสนจะปลอดภัยกันแล้วล่ะครับอ้าวไม่ต้องรีบครับนี่เราไม่ได้ไปออกรบนะเดี๋ยวก็หน้าขมำคว่ำอยู่บนแปลงไม่ได้ขุดกันพอดี
ขอทวนกติกากันอีกครั้งครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยจะต้องหาเผือกเพื่อนำกลับไปแลกเผือกนึ่งกับพี่ลิงทีมละห้าหัว
แต่ถ้าจะให้หาทั่วแปลงเนี่ยสงสัยคงต้องใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งล่ะครับเฮ้ยทีมงานของเราเนี่ยเลยทำสัญลักษณ์เอาไว้ทั้งหมดสิบสี่จุด
แม่แม่เขาจะได้ไม่ต้องกังวลไปแต่เผื่อครับจะมีเพียงแค่สิบจุดเท่านั้น
คุณผู้ชมคะเผือกที่เราต้องการในวันนี้ก็คือเผือกหอมนะคะสำหรับเผือกหอมแล้วเนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของโรคกระดูกและฟัน

ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยล่ะครับเฮ้ย
ได้แต่บันเลงเอาจอบและเสียมขุดมันลงไปขุดมันลงไปทีมสีฟ้าเจอไหม
ทีมสีส้มล่ะครับได้หรือเปล่าอ้าวได้แล้วนะครับหนึ่งหัว
หลุมนี้ล่ะมีไหม ไม่มี เฮ้ยนี่ก็ไม่มีเฮ้ย
ยังไงกันล่ะครับเนี่ยแล้วทีมสีฟ้าล่ะเป็นยังไงกันบ้าง ได้มาแล้วล่ะครับ
หนึ่ง สองแล้ว
เจออีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยได้มาทุกหลุมยังไม่พลาดเลยล่ะครับ
อย่าบอกนะว่าหลุมนี้ก็ ทำบุญกันด้วยอะไรล่ะครับเนี่ย
ครบห้าหัวเลยไม่มีพลาดสักกระเป้าเดียว
นี่เขาทักทายหรือเยอะเยอะอีกทีมหนึ่งกันล่ะครับเนี่ย

ในที่สุดครับก็ได้เผือกครบห้าหัวกันทั้งสองทีมแล้วล่ะ
แบบนี้เนี่ยเราก็เดินทางเอาเผือกสดกลับไปแลกเผือกนึ่งกันเลย
แต่ต้องเป็นช่วงหน้านะครับ

เร็วนะครับ เขาไม่ขาดนะ อุ้ย เอา
ขาด แล้วนะ ขาดไม่ได้นะ
อบตมหาสนุก